สิบเก้า กันหน่อย คือตัวเลขผู้ติดเชื้อตอนนี้เยอะขึ้นอีกแล้ว
แม้ว่านายกรัฐมนตรีจะย้ำแล้วย้ำอีกว่าเนี่ย
แต่ แต่ยังมีหลายคนที่ไปรับการรักษาไม่ได้
แล้วก็ต้องไปนั่งอยู่หน้าโรงพยาบาลแบบนี้เหมือนแม่ลูกคู่นี้ค่ะ

เนี่ยค่ะคุณผู้ชมตามภาพที่เห็นเลย
คุณแม่ท่านนี้กำลังตั้งท้องอยู่ด้วย
อายุในคันเนี่ยแปดเดือน
เดือนนะคะอยู่ในท้องแปดเดือน แล้วนะ
ใช่แล้วก็ไปนั่งอยู่ริมฟุตปัดหน้าโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
โดยมีลูกชายของเธอเห็นไหมคะ
หนุนตักแม่โดยที่มีไข้สูงด้วย

ใช่เป็นที่แบบแหม
อาสาไปเห็นก็สงสารนะคะเห็นภาพนี้ก็ไปช่วยเหลือกัน
อาสาสมัครเขาทำการวัดไข้เด็กนะคะ
พบว่าเด็กเองไข้สูงถึงสี่สิบองศาเซลเซียสค่ะ

แล้วหัวใจหัวใจน้องเนี่ยเต้นเร็วมากนะคะคุณสืบสกุลคุณทัศนัย

ปกติอยู่ที่ราวสักหกสิบถึงร้อยนึงอะ

ตัวเธอแล้วก็ลูกชายติดโควิดสิบเก้านะคะ
แต่ว่าลูกชายเนี่ยอาการหนักมีไข้สูง
ข้าวปลาไม่ยอมกินได้แต่นอนสมจากพิษไข้
เธอก็เลยพาลูกชายไปโรงพยาบาลย่านสายไหม

ต้องพาลูกไปรักษาตามสิทธิ์บัตรทอง
อ้าวบัตรทองเนี่ยเธอก็เลยอะเปลี่ยนที่ไป
พาลูกไปโรงพยาบาลตามสิทธิ์
ซึ่งสิทธิ์ของเธออยู่ที่จังหวัดปฐุมธานีค่ะ
ทีนี้พอไปถึงโรงพยาบาลตามสิทธิ์ปุ๊บ
กลับไม่รักษา พยา อ้าว
โรงพยาบาลบอกว่าบ้านอยู่ที่ไหน
ก็ไปรักษาตรงนั้นน่ะ โอ้ อ้าว อ้าว อ้าว

น้องเบลอค่ะตอนนี้
น้องเบอร์คุยไม่รู้เรื่องเลยแล้วก็ตัวร้อนร้อนตลอด
เวลาหนูเข้าไปเขาส่งให้เอ่อสิทธิ์
อยู่ที่นี่ค่ะแล้วหนูไปที่สายไหมไปสายไหมเสร็จ

พอมาสิทธิ์ของตัวเองเขากลับไม่รับค่ะ
เขาบอกว่าให้ไปตามเขตสาย
บ้านอยู่สายไหมก็ต้องรักษาสายไหม
จะใส่ใหม่ได้ไงในเมื่อสิทธิ์รักษาพยาบาลอยู่ที่นี่

บัตรทองอยู่ที่นี่แต่เขาไม่ดูแลให้เขาปิดประตูใส่เลย

แล้วหนูบอกรักษาเบื้องต้นได้ไหม
เขาไม่ดูอะไรให้เลยเขาให้หนูมานั่งรอตรงนี้
อย่างนี้ต้องรักษาแล้วนี่ถือว่าเคสฉุกเฉินเหมือนกันนะ

ไปปิดประตูใส่ได้ยังไงแล้วคือเขาบัตรทองเขาอยู่นี่

แล้วน้องเองก็เนี่ยค่ะไข้สูงมาก
แล้วน้องเองก็อาการไม่ค่อยดีแล้ว
คือถ้าโรงพยาบาลของท่านนะไม่สามารถรับผู้ป่วยโควิดได้นะฮะ
หรือว่าอุปกรณ์อะไรในการรักษาไม่มีพอ

ใช่ค่ะแต่ว่าเนี่ยพอคุณแม่พาไปที่โรงพยาบาลตามสิทธิ์เนี่ย
บอกว่าเขาไม่ดูแลให้เขาปิดประตูใส่เลย
คุณแม่ได้ยินแบบนี้เห็นสถานการณ์แบบนี้
ก็เลยทำให้ต้องพาลูกมานอนอยู่หน้าโรงพยาบาลนะคะ
คุณแม่บอกเนี่ยมานั่งอยู่ตรงนี้เผื่อเขาจะเมตตาบ้างโอ้โห
สุดท้ายเนี่ยนะคะทางทีมงานสายไหมต้องรอด
ก็เลยพาแม่แล้วก็น้องเนี่ยนะคะขึ้นรถโรงพยาบาล
ไปส่งส่งตัวเพื่อไปดูอาการฉุกเฉินนะคะ
ที่โรงพยาบาลภูมิพลนะคะ
ฝากเลยนะกรุงเทพมหานครนะฮะ

ไหนบอกว่าเคสนี้โควิดยังอยู่ในยูเซฟ

ถูกต้อง ใช่ไหมฮะ นายกก็อุตส่าห์ออกมาย้ำล่าสุดนี้แล้วนะ ใช่
แต่ว่าในทางปฏิบัติก็ยังมีสถานการณ์มีเคสแบบนี้อยู่นะคะ
ทีนี้ไปดูเรื่องของคนวงการบันเทิงกันหน่อย
ล่าสุดที่ผ่านมานี่ก็ติดโควิดกันหลายคนเหมือนกันมาอีกหนึ่งคนนะคะ
ก็คือติดโควิดสิบเก้าเป็นคิวของนักร้องนักแสดงสาวเสียงเหนิบ

เธอออกมาแจ้งว่าล่าสุดตอนนี้เธอตรวจพบว่าติดโควิด สิบเก้า
แล้วก็กำลังกำลังเข้ารับการรักษา
แล้วก็บอกว่า คนใกล้ชิดกับเรานะคะ
ขอเรียนให้ทราบว่าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์เนี่ย
เปล่าเนี่ยมีอาการเจ็บคออ่อนเพลีย

ตอนนี้เข้าสู่ขบวนการรักษาแล้วนะคะ
ก็ขอให้หายไวด้วยนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวต้องติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ยอดผู้ป่วยเองก็ขยับขึ้นสูงขึ้นเรื่อยด้วย